ปฏิบัติการค้นหาน้องมังกรเด็กชายอายุขวบเก้าเดือนนะครับ
ที่ถูกน้ำซัดจนบ้านพังแล้วก็ถูกน้ำพัดหายไปสองวันแล้ว

ล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เพราะว่าเจอร่างแล้วนะครับของน้องมังกรครับ
สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดลบบุรีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับพบศพผู้เสียชีวิต
เพิ่มเป็นสามศพนะฮะที่อำเภอลำสนทิแล้วก็อำเภอชัยบาดาน
ก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่าน้ำป่าไหลเชี่ยวกราก
แล้วก็เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
พัดเอาบ้านเลขที่สี่สิบสองในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านทรายทอง
หายไปกับสายน้ำครับมีสมาชิกสี่คนด้วยกันคือ
นายจันทาอินทิเกตอายุห้าสิบปีเป็นตานะครับ
แล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกสาว
แล้วก็เด็กชายธีรวัตรอินทิเกตอายุหนึ่งขวบเก้าเดือนนะครับ
เป็นหลานชายชื่อว่าน้องมังกรอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
ขณะเกิดเหตุคุณตาจันทานะครับอุ้มน้องมังกรหายไปกับสายน้ำ
ส่วนภรรยากับลูกสาวเกาะต้นไม้กลางน้ำเอาไว้ได้รอดชีวิตครับ
ต่อมา ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับชาวบ้านไปพบศพของคุณตาจันทา
จมน้ำเสียชีวิตห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง
แต่ยังไร้วี่แววของน้องมังกร
กระทั่งวันนี้ครับชาวบ้านเจอศพเจอร่างของน้องมังกรแล้วนะครับ
จมน้ำห่างจากบ้านไปสามสิบเมตรแค่นั้น
ส่วนอีกรายนะครับคือนางสาวมะลิกรทองอายุสี่สิบเจ็ดปี
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตะบลนาสมอำเภอชัยบาดานครับ
ถูกกระแสน้ำพัดจมน้ำเสียชีวิตติดอยู่กับต้นไม้นะครับ
ริมลำรางคลองแห้งห่างจากบ้านไปสองกิโลเมตร
คนนี้ห่างไปไกลครับส่วนสมาชิกคนอื่นในบ้านนะครับ
เกาะตัวบ้านเอาชีวิตรอดเอาไว้ได้แล้วก็นะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้เสียชีวิตดังลั่นนะครับ
แล้วเสียงนั้นก็เงียบไปกับสายน้ำจนกระทั่งน้ำลดนะครับ
ชาวบ้านก็เลยไปเจอศพดังกล่าว
ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวนะครับ
เห็นไหมครับว่าอุทธกภัยครั้งนี้โหดร้ายจริง